จากหนุ่มหล่อเด่นคุณมาต่อคนนี้กันบ้างดีกว่า

หนุ่มหล่อที่รักแฟนมากที่สุดเลยนะคะแฟนผมน่ารัก เออเจอแบบนี้ก็ตายเป็นแถวเลยล่ะ จังเลยครับ

น้องโบเมลดาหวานใจของพี่อเล็กของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุระหว่างถ่ายงานก็

น้องโบปกติเขาจะเป็นคนแซ่บกล้าแสดงออกแต่
อาจจะเต้นแล้วแบบว่ามีจังหวะเบานิดนึง
คุณผู้ชมคือน้องเนี่ยข้อเท้าอักเสบเอาจริงแผลมันมาหมาดอยู่อะ
เออแต่ด้วยสปีริตนะก็ขึ้นไปโชว์ด้วยนะ
นี่แหละค่ะงานนี้ทีมซัพพอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อย่างหนุ่มอาเล็กไม่อยู่เฉยจ้ะ
ไปเป็นกำลังใจติดขอบเวทีเลยนี่
ให้กับวงคิสมีไฟล์ทีมโบไปเลยจ้า
ทำป้ายไฟเซอร์ไพรส์รวมไปถึงดอกไม้ช่อโตก็ต้องมานะฮะ

เพราะว่าโบเนี่ยด้วยความว่าวงถ้าย้อนไปกามิกาเซ

เพราะฉะนั้นเต้นตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตจนจบคอนเสิร์ตนะ

แต่ก็ชื่นชมที่เออเห็นแฟนเรานะ

ดูเต็มเลยดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย

แล้วก็ ขึ้นไปเต้น

มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
แล้วก็เขาทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเขา
จริงแล้วจริงแล้วควรพักด้วยซ้ำนะ
เจ็บเจ็บขนาดนี้ควรต้องพักด้วยซ้ำ

เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขารักกับการร้องเพลง
นี่ไงถูกต้องถูกที่ถูกเวลา
แล้วก็มีคนไปถามคุณแม่ของน้องโบ

ว่าที่ลูกเขยเนี่ยคนนี้เปล่าเออก็หมาย
นี้หนุ่มอเล็กเก็บอาการเขินไม่อยู่เหมือน
กันนะคุณผู้ชมนะรวมไปถึงก็ขอบคุณคุณแม่ด้วย